นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาขับรถเก๋งกลับจากไปปฏิบัติภารกิจนะครับ
แล้วก็เสียหลักไปชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกทรายมาเต็มคัน
ทำให้ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาพร้อมแพทย์และหน่วยกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
บริเวณฝั่งตรงข้ามห้างโฮมโปรถนนสิริโสธรตะบนโสธร
ในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีดำสภาพพังยับทั้งคัน
ภายในรถฝั่งเบาะด้านข้างคนขับพบผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อคือสิบตำรวจโททศพลทงทองทิพย์
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองฉะเชิงเศร้า
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายคือสิบตำรวจโทประพันธ์บุญประเสริฐ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทั้งสองนายได้ไปปฏิบัติภารกิจ
งานสืบสวนและขณะกำลังเดินทางกลับ
โดยมีสิบตำรวจโทประพันธ์ผู้บาดเจ็บเป็นคนขับ
รถเกิดเสียหลักชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เรื่องต้นคาดว่าคนขับรถเก๋งอาจเกิดอาการหลับใน

ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ตำรวจสพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงและกู้ภัย
เข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะ
บริเวณหัวสะพานบ้านคนโทถนนสายเอเชีย
ฝั่งขาขึ้นหมู่ที่หนึ่งตะบนเขาชัยสน
ในที่เกิดเหตุพบศพนายชาญเวทรังศรีอายุห้าสิบสามปี

เจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ถูกรถกระบะบรรทุกสินค้าชนติดอยู่หน้ารถ

จากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันดังกล่าว
เดินทางมาจากจังหวัดสงขลามุ่งหน้ากรุงเทพ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุไม่มีไฟส่องสว่าง

ขี่ย้อนสอนสวนมาอย่างจัง
จนทำให้นายชาญเสียชีวิตทันที
และที่จังหวัดชุมพรเกิดอุบัติเหตุรถยนต์แบบเจ็ดที่นั่ง
ตกอยู่ใต้ร่องกลางสะพานลึกกว่า สามสิบ เมตร
บนถนนเพชรเกษมสายชุมพรระนอง
หลักกิโลเมตรที่ ห้าร้อยสอง สภาพพังยับเยิน
ส่วนคนขับทราบชื่อคือนายนรงขวัญมงคลชัยอายุหกสิบแปดปี

ชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวออกมาจากซากรถ
โดยได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะแน่นหน้าอก

ที่คอห้อยพระเกจิชื่อดังเก้าองค์
เจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเช้ามืด
หลังจากนายนรงขับรถไปส่งลูกชาย
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารชุมพรเมืองใหม่เรียบร้อยแล้ว

คาดว่ามาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าโค้งน้ำผุดร้อยศพ
นายนรงอาจเกิดวูบหลับไป
ทำให้รถพุ่งชนกาดเลนกลางถนน